ตอนนี้เนี่ยในโลกโซเทียลก็ออกมาประนามคนร้ายที่ก่อเหตุนี้
ออกมาบอกว่าอยากจะให้ตำรวจจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
ในโลกโซเชียลก็มีการช่วยกันในการแชร์ภาพ
เพื่อให้คนที่พบเบาะแสหรือว่าพอจะเห็นหน้าค่าตาคนลักษณะแบบนี้เนี่ย
ให้แจ้งข้อมูลไปตำรวจจะได้จับกลุ่มได้โดยเร็ว
หนึ่งในนั้นก็คือมือปราบอินดี้จอนนี่กองปราบ
เขาโพสต์ข้อความค่ะแล้วก็มีภาพของผู้ต้องสงสัยด้วยครับ
โพสต์ในโลกโซเทียลนะคะบอกว่าอยากจะให้จับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ
เหตุการณ์ครั้งนี้ร้อนไปถึงมือปราบอินดี้จอนนี่กองปราบ
หรือจ่าสิบตำรวจยุทธพลศรีสมพงศ์ที่ชาวโซเชียลรู้จักกันดีนะคะ
หลังเกิดเหตุนี้จอนนี่โพสต์ข้อความผ่านหน้าเฟซบุ๊คของตัวเอง
บอกว่าเอาอีกแล้วฆ่าข่มขืนสาวปาดคอมีดแทงศพเปลือยบางขุนเทียน
จะให้รออีกกี่รายถึงจะประหารให้รู้สึกกลัว
และตามด้วยข้อมูลของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนจะลงท้ายข้อความว่า
ที่สำคัญของเรื่องนี้คือคนตายเป็นคนอุบลบ้านเดียวกับตัวเอง
และฝากประนามคนร้ายที่ก่อเหตุขอให้ตายตกไปตามกัน
หลังจากโพสต์แรกไปไม่นานก็มีโพสต์ที่สองตามมาค่ะ
มีภาพถ่ายผู้ต้องสงสัยด้วย
แล้วก็ระบุข้อความว่าเจอที่ไหนล็อกตัวไว้ด่วนนะชาวไทย
นี่คือโฉมหน้าผู้ต้องสงสัยที่ก่อเหตุฆ่าปาดคอสาวชาวอุบล
ที่บางขุนเทียนเมื่อเช้านี้น่าจะเป็นชาวพม่า
คาดว่าจะหลบหนีไปกับภรรยามุ่งหน้าไปยังด่านชายแดน
ขอฝากคดีนี้ไว้ด้วยเพราะผู้ตายคือลูกหลานของตัวเอง
นี่แหละค่ะและหลังจากมือปราบอินดี้โพสต์ข้อความแล้วก็ให้เบาะแสแบบนี้
ทำให้มีแฟนเพจเข้ามาแสดงความคิดเห็น
แชร์ภาพของผู้ต้องสงสัยกันว่อนโลกโซเชียลเลยค่ะ
ส่วนใหญ่ประนามในการกระทำของคนร้าย
ขอให้คนร้ายได้รับโทษตายตกไปตามกัน
บางคนแสดงความคิดเห็นถึงบทลงโทษนะคะ
ว่าควรมีการใช้กฎหมายให้รุนแรงกว่านี้
ส่วนเพจดังเรื่องเด่นเป็นคลิปก็โพสต์ข้อความถามสังคมสั้นๆค่ะ
ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ใครจะเป็นรายต่อไป
มีแฟนเพจเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยนะคะ
ส่วนใหญ่บอกว่าจุดอ่อนของข้อกฎหมายก็คือไม่เด็ดขาดกับความผิดในคดีฆ่าข่มขืน
เลยทำให้ผู้กระทำความผิดไม่เกรงกลัวกับโทษทันที่จะได้รับค่ะ